คุณผู้ชมมาต่อกันที่แม่แพทย์นับประพากันบ้างดีกว่า
เรียกได้ว่ายืนงงในดงข่าว
จู่ก็มีข่าวมาว่าคุณแพทย์กับพี่โอ๊ตปราโมทประธานจิ้นกันซะอย่างนั้น
คือเป็นรายการที่ทั้งคู่เนี่ยพาคุณผู้ชมไปกินไปเที่ยว
ตามสถานที่ต่างอะไรแบบนี้เฮฮาตามภาษาเขา
จนมีข่าวว่าพี่โอ๊ตจีบแพทย์สารสัมพันธ์พ่อแม่ลูก

คิดว่าน่าจะเป็นเพราะเคมีที่มันเข้ากัน
แล้วประจวบกับน้องก็แบบเรื่องราวต่างๆมากมาย

บางคนไปดูแล้วก็ไปอินเหมือนแบบ

คนก็เลยเหมือนแบบไปเริ่มไปเชียร์ในคอมเมนต์ในคลิป
คือเรารู้จักกันรักกันเหมือนเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อน ค่ะ

นี่ไงตัวจริงถือว่าฝากผลงผลงานเอาไว้
คือคุณแพทย์เนี่ยนะช่วงนี้เขาบอกเลยว่าเรื่องหัวใจเนี่ยไม่โฟกัส
โฟกัสเฉพาะเรื่องงานกับเรื่องลูกเท่านั้น
เพราะว่าแค่งานวันหนึ่งสี่รอกเนี่ย

อย่างพี่โอ๊ตเองเนี่ยไม่มีคุยไลน์นอกรอบไม่มี